ค่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ความรัก มีข่าวไม่ค่อยดี ออกมา ค่ะ มีข่าวไม่ค่อย
ดี ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาก ก็ อืม เออ
มันก็เหมือนเหมือนเดิม
มันเป็นตามข่าวที่ออกมาไหมคะพี่เกรท

มันเป็นกระบวนการ ทำความเข้าใจแหละเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นอย่างนี้มาสักพักแล้ว ใช่ใช่ แสดงว่า

มันก็ ดีขึ้นบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ย
มันคลุมเครืออยู่แบบนี้ประมาณกี่สัปดาห์แล้วกี่เดือนแล้วคะ พี่ อื ม

เรื่องนี้อย่างเงี้ยฮะ ไม่หรอกคือพอพอ
พอมันเป็นเรื่องของที่ถูกทุกคนต้องการรู้อะไรเงี้ย
มันก็เป็นธรรมดาที่แบบว่าจริงแล้วมันก็เป็นเรื่องส่วนตัว
แต่ว่าพอคนมันอยากรู้อะแล้วแบบต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็
มันก็มีบ้างแหละแต่แต่ผมเข้าใจนะมันเป็นเรื่องธรรมดา
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องไลฟ์สไตล์มากกว่า ก็นานเหมือนกัน
นะ ไม่เอาไม่ตอบวันนี้เออ เออ

จิตใจเราอะ คุยกับตัวเองยังไงบ้าง อืม จริงๆก็

เออ ดีครับดีคุยกับตัวเองก็ก็ดีแล้วก็ได้ส่วนใหญ่ก็ทำงาน
ใช่ใช่ ไหวไหวอยู่ ยังไหวอยู่

คนเป็นห่วงเราให้ความเป็นห่วงเรา
พวกที่ผลักเข้ามาเมื่อกี้เหรอไอ้พวกเพื่อนๆทั้งหลายเหรอ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆ
ไม่ไม่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ทำอะไรส่วนใหญ่ก็ทำงาน
นะเพราะว่าตอนนี้ก็ถ่ายละครแน่นมาก

หนักหน่วงอยู่โอเค ดูเหมือนครั้งนี้พี่เกดหนัก พอๆกับวิกฤตฝุ่นที่ เกิดขึ้นเลยครับพี่ เกศ ก็มัน ก็
ก็มีบ้างแหละเนาะเออ
เรื่องส่วนตัวพอมันถูกคนอยากรู้มันก็มีกระทบบ้างแหละ

อะไรนะครับ ตัวเองอะ เออมือไม่ถึงเลยพอแล้วแหละพอแล้วแหละ ดูเหมือนตั้งความหวังกับครั้งนี้ไปเยอะเหมือนกันมือไม่ถึงมือไม่ถึง